ตอนนี้นะครับมีการ ยุติขบวนนะครับเพื่อจะ เคลื่อนย้ายร่างคุณแตงโมนะครับ
เพื่อไปที่สพอเมืองนนทบุรีครับตอนนี้ครับมีการแจ้งมาใหม่นะครับ
ทำให้ต้องการมีเกิดการหยุดรถ ค่ะ ก่อนขึ้นทางด่วน
นะครับตอนนี้ครับ ค่ะก็เปลี่ยนเป้าหมายไปที่สภเมืองนนทบุรีแทน ใช่ครับ

คุณไกด์ทราบไหมคะทำไมถึงมีการเปลี่ยนแผนคะ
ตอนเจ้าหน้าที่แจ้งว่ายังไม่ได้ตรวจ ร่างของคุณแตงโมครับ
ก็เลยจะต้องเคลื่อนย้าย ไปที่สพเมืองนนท์ใหม่ครับตอนนี้

งั้นเบื้องต้นตอนนี้เดี๋ยวคุณไกด์ก็จะตามขบวนไปที่สภ.เมืองนนท์ด้วยใช่ไหมคะ

มีอะไรคืบหน้าคุณไกด์ธนกรรายงานเข้ามาได้ต่อเนื่องเลยนะคะ

เพื่อไปนิติเวศแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนจุดหมายใหม่แล้วจะไปที่สภ.เมืองนนทบุรี
ก็คงเป็นเรื่องของกระบวนการทางกฎหมายด้วย
เดี๋ยวทีมข่าวของเรากำลังตามอยู่นะคะเส้นทางนี้
แต่ว่าต้องหยุดขบวนก่อนยังขึ้นทางด่วนไม่ได้เปลี่ยนเส้นทางก่อน
ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวขอรับ

อันนี้ฮิปโปใช่ไหมคะฮิปโปอยู่บนรถที่รับ รับแตงโมด้วยหรือเปล่าคะตอนนี้
ตอนนี้ไม่ได้อยู่ค่ะเหมือนเขาให้แยกมาค่ะกำลังขับรถตามกันไปที่โรงพยาบาลค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะตอนฮิปโปนี่คือเป็นเพื่อนสนิทคนนึงนะคะของ

อันนี้เป็นรายงานสดอยู่นะคะ
ฮิปโปค่ะคือยืนส่วนตัวที่เป็นเพื่อนสนิทที่ที่ไปอยู่ที่เจอร่างยืนยันว่าเป็นแตงโมใช่ไหมคะ
ทางพี่ชายยืนยันว่าเป็นแตงโม
เพราะว่าเห็นมีรอยสักค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ หมอต้องทำการพิสูจน์ชนะสูตรอีกหนึ่งรอบที่โรงพยาบาลค่ะ
ก็เลยจะเข้าไปดูเพราะว่าเขาเราขอไว้ว่าขอไม่ให้เห็นแบบหน้าตาหรือหรือร่างน้องนะตอนนี้ค่ะ
แต่แค่เห็นปลายมือหนูก็จำได้แล้วว่าเป็นโมอะพี่
ค่ะ คือแอนนาอยู่บนรถที่ที่รับร่างไปใช่ไหมคะตอนนี้คุณแอนนา
เปล่าค่ะแอนนาอยู่อีกคันหนึ่งค่ะเหมือนไม่มีใครได้ขึ้นรถคันนั้นเลยครับ กำลังขับกันไปอยู่ อ๋อ
คือสรุปรถที่รับร่างของคุณแตงโมก็คือไม่มีญาติคุณคุณเบิร์ตที่เป็นแฟนอยู่อยู่ด้วยไหมคะอยู่อยู่กับแตงโมไหมคะ
เอ่ออันนี้ไม่แน่ใจเลยอะค่ะ ว่าอยู่อยู่กับว่าอยู่กับโมไหมตอนนี้เพราะว่า ล่าสุดออกมาเหมือนเขาให้วิ่งขึ้นรถไปก่อนเลยอะค่ะ
ก็รอว่าเราจะว่าจะไปแบบ ทางไหนต่อค่ะ
ฮิปโปสอบถามหน่อยค่ะคุณแม่คุณแม่ของคุณแตงโมอยู่ในจุดไหนคะเอ่ยคะหรือว่าอยู่กับฮิปโปคะ
เปล่าค่ะน่าจะขับรถตามกันมาอีกทีหนึ่งค่ะ
ค่ะคือ ตอนนี้
เพราะว่าตอนนี้เหมือนทุกคนเขาให้ไปเจอกันที่โรงพยาบาลเลยอะค่ะ
ค่ะ คือเพื่อนๆ สัมภาษณ์ฮิปโปนะคะที่พี่ฮิปโป ค่ะ
คือเพื่อนว่ายังไงบ้างคะคือ
ถ้าถ้าในมุมหนูอะค่ะหนูอะก็ตอนนี้ทุกคนรออยู่ที่หน้าโรงพยาบาลครับ
บางคนที่มาไม่ทันแต่ตอนนี้นะ อืม อันนี้

เปล่าค่ะ คือตอนนั้น ค่ะ

เนี้ยค่ะเอา ค่ะเมื่อ

เหมือนคุณแตงโมแบบว่าให้เก็บตุ๊กตาตัวโปรดเอาไว้เหรอคะหรือว่าไงเอ่ย
ใช่ค่ะเหมือนเหมือนเท่าที่ถามนะคะอันนี้เป็นเรื่องเหมือนแบบ เรา ความเชื่อ

ครับในทุกทุกทางนะคะ
คือเขาก็ทักมาว่าณตอนนี้ค่ะเขาอะ
อยากให้ ทุกท่านนะคะว่าแบบ
อยากให้เก็บหนึ่งสิ่งของก็มีตุ๊กตา
น่าจะเป็นตุ๊กตาที่เหมือนพ่อเขาซื้อให้สีชมพูที่เขานอนกอดทุกวัน
มันเป็นตัวแทนของพ่อแล้วเขาเหมือนได้กอดพ่อทุกวันนะคะ
ค่ะ สองคือนาฬิกาเรือนสีทอง
สามคือล็อกเก็ตคือตอนนี้ค่ะยังไม่ทราบว่าตอนนี้หยุดของอยู่ไหนแต่
น่าจะอยู่บนที่นอนนะคะ ค่ะ
คืออันนี้ใครบอกคะไม่ทราบเอ่ยอันนี้เป็นความเชื่อเนอะ
เพราะว่าตอนนี้ค่ะคนที่บอกคือคนเป็นคนที่เหมือนแบบดู
แล้วก็เหมือนบอกว่าเนี่ยตอนนี้อยู่ตรงนี้นะ
ตอนนี้เขาอยู่ตรงนี้นะแล้วก็จนเจอพี่เจนะคะ
พี่เจเขาก็บอกว่า ตอนนี้น้องอยู่ตรงนี้นะน้องอยู่ตรงนี้นะ อ๋อ
จนแบบจนเจอร่างน้องเพราะว่าพี่เจนเขาเคยพูดไว้ใคร
เขาว่าแบบเออเดี๋ยวโมอะค่ะจะขึ้นมาพรุ่งนี้
ประมาณช่วงเที่ยงบ่ายตรงที่จุด ตกเลยพอดีค่ะอันอัน
อันนี้คือเป็นพี่เจนยานทิพย์เป็นคน บอก กับกลุ่ม เพื่อน ว่า พี่เจน ยานทิพย์ใช่ ค่ะ
คุณแตงโมจะลอยขึ้นมาในช่วงเวลาเที่ยงบ่ายของวันวันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าจะขึ้นมาที่จุดเดียวกันคือจุด
ตกน้ำอะค่ะ อ๋อ อันนี้ อันนี้
อันนี้ฟังแล้วก็ ค่อนข้างจะเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะคุณ ผู้ชม อืมค่ะ
คือ ค่ะขอบขอบคุณฮิปโปมากเลยนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ อืม ได้ค่ะคุณ แจ๊ค

ค่ะ เพราะว่าค่ะก็คุณผู้ชมค่ะก็ตามภาพที่เห็นเลย
คือทางด้านของผู้สื่อข่าวของเรากำลังตามขบวน

เพื่อที่จะไปที่สพเมืองนนทบุรีตอนแรกจุดหมายปลายทาง
คือจะไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
แต่ว่ามีการเปลี่ยนแผนกันเมื่อสักครู่ก่อนที่จะขึ้นทางด่วน
ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนจุดหมายไปที่สพเมืองนนทบุรีแทนนะคะ
ก็ดำเนินการตามเรื่องกระบวนการทางกฎหมายนะคะ
อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะคะ
เราเกาะติดกันมาตั้งแต่ช่วงที่มีรายงานว่าพบศพคุณแตงโมลอยขึ้นมาแล้วนะคะ
จนกระทั่งมีทางญาติญาติคุณแม่พี่ชายยืนยันเบื้องต้นก่อนนะคะ
แล้วก็มีการเคลื่อนย้ายศพเพื่อจะไปชนะสูตรอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เนี่ยต้องไปสภ.เมืองนนทบุรีก่อนด้วยนะคะ